คุณผู้ชมไปดูเหตุลักษัพกันหน่อย

ก็ไม่รู้จะย้ำกันยังไงว่าในวัดเขาให้ไปทำบุญนะครับ

มีโจรไปยกตู้เซฟเงินบริจาควัด
ราชโอรสารามราชวรวิหารค่ะ

มีของกลางเป็นอุปกรณ์เปิดตู้
ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มที่เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ผู้แทนจากวัดราชโอรสารามราชวรวิหารพระอารามหลวงชั้นเอก

ตู้เซฟรับเงินบริจาคในพระอุโบสถถูกขโมยไป
ตำรวจสนบางขุนเทียนก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบอาณาบริเวณวัด
ก็เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะเห็นภาพคนร้ายสองคน
ลักลอบเข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็อุ้มตู้เซฟบริจาคทั้งใบออกมาเลย
ตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายทั้งคู่
ก็พบว่าไปตรงกับข้อมูลประวัติอาทยากรรมเก่า
คนหนึ่งคือนายทัชชัยไทยพุ่มหรือว่าก๊อฟวัดไซอายุยี่สิบสามปีค่ะ
อีกคนคือนายนารินศรีมงคลรัฐวัยยี่สิบปี
สองคนนี้เคยถูกจับมาแล้วในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็สูดดมสารระเหย

เจอทั้งคู่เจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็เจอของกลางทั้งหมดรวมถึงเงินสด หนึ่งพันสามร้อย บาทด้วย
สอบสวนนายทัชชัยหรือว่าก๊อฟวัดไซ
เขาก็ยอมรับบอกว่าปัจจุบันไม่ได้ทำงานอะไร
ไม่มีญาติพี่น้องก็อาศัยนอนในสาราวัดไซ
ย่านถนนเอกชัยกวาดลานวัดแลกข้าวพระกินไปวัน
จากนั้นก็ไปรู้จักกับนายยศสรรศักดิ์ถนอมศรี
ฉายาก็คือปิ๊งวัดไสค่ะอายุสามสิบปี
ปิ๊งวัดไซเนี่ยก็ชักชวนให้นายก๊อฟลองเสพยาบ้าจนติด
แล้วก็ถูกตำรวจสนบางขุนเทียนจับข้อหามียาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อเสพ
จะพ้นโทษออกจากเรือนจำกลางคลองเปรมมาประมาณเดือนเดียวเอง

คราวนี้นายยศรันวางแผน
บอกให้ร่วมกันก่อเหตุขโมยเงินตามตู้บริจาควัดต่างในพื้นที่บางขุนเทียน
หาเงินมาแบ่งกันซื้อยาบ้าค่ะ
โดยเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยร่วมกันก่อเหตุงัดตู้ไม้รับเงินบริจาคที่วัดนี้
ก็คือวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเนี่ย ห้าถึงหก ครั้งแล้ว
ทั้งเดือนเนี่ยงัดแล้วงัดเหล้าอยู่เนี่ยค่ะ
การก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยล่าสุดนายยศรันเนี่ยคิดการใหญ่
บอกว่าให้เข้าไปเอาในพระอุโบสถเลยไปโจรกรรมตู้เซฟเลยดีกว่า
งัดแต่ตู้รับบริจาคเห็นว่าเงินอาจจะน้อยไปไปงัดตู้เซฟเลย
ก็ชักชวนนายนารินเพื่อนสนิทที่เสพติดสารระเหยเหมือนกัน
แล้วก็นายนารินเนี่ยสามารถจะหยิบยืมรถจักรยานยนต์ของญาติมาใช้ก่อเหตุได้

ตู้เซฟมาก็ช่วยกันใช้เครื่องมือเปิดฝาตู้เซฟ
นำเงินทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบออกมาค่ะ

จากนั้นนายยศรันกับเพื่อนอีกสองคนก็แยกย้ายกันหลบหนี
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะ
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือรับของโจร

ส่วนตัวนายยศรันกับเพื่อนอีกสองคนที่หลบหนีไปเนี่ย
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติหมายจับจากสารอาญาธนบุรีในข้อหาเดียวกันค่ะ